วงการบันเทิงของเรามีคุณแม่หลายคนที่แกร่งจริง
ถึงแม้ว่าจะเจอมรสุมชีวิตถาโถมสักแค่ไหน
แต่ก็ยังมีกำลังใจเหลือล้น
มีเพียงพอให้กับลูกซึ่งเป็นที่รักของตัวเอง
จะมีคุณแม่คนไหนบ้างพาคุณผู้ชมไปดูกันค่ะ
คุณปิ่นเกมมณีคุณแม่ของสามหนุ่มสุดหล่อ

ทั้งสามหนุ่มเติบโตมาอย่างดีเลยค่ะ
ทั้งเรื่องการเรียนภาพลักษณ์ในวงการ
และกำลังใจดีที่ได้จากครอบครัว
ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาชีวิตรักของคุณปิ่นอาจจะไม่ราบรื่น
แต่พลังความเป็นแม่ในตัวเธอสุดยอดมากค่ะ
ทั้งเรื่องของการเผชิญหน้ากับความจริง
การเลือกที่จะเดินต่อไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็ง
และยังเป็นจุดรวมใจให้กับลูกชายทั้ง สาม คนได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วยค่ะ
อีกหนึ่งคนที่ต้องยกให้เป็นคุณแม่พันธุ์แกร่งสุดๆ คือคุณหนิงปณิตา
คุณผู้ชมก็ทราบจากข่าวคราวกันดีว่าปัญหาที่คุณหนิงต้องเจอคืออะไร
แต่สิ่งที่หลายๆคนเห็นจากตัวคุณหนิงมันชัดกว่าปัญหาคือความเข้มแข็งที่มีอยู่ในตัวเธอ
คุณหนิงมีสติทุกย่างก้าวในการแก้ปัญหา
และแน่นอนไม่ว่าจะจัดการด้วยวิธีใด
คุณหนิงคำนึงถึงความรู้สึกของลูกสาวอย่างน้องนิรินมาเป็นอันดับแรก
และภายใต้ปัญหาทั้งหมดทั้งมวล
เรายังมีโอกาสได้เห็นรอยยิ้มของคุณหนิงอยู่เสมอ
เรียกว่าปัญหาก็เคลียร์ไปแต่ชีวิตก็ต้องใช้

ปรบมือให้กับความเข้มแข็งของคุณแม่หนิงจริงเลยค่ะ
ปิดท้ายกันที่คุณอุ้มลักษณะแน่นอนว่าชีวิตรักที่เพิ่งจบลงไปเป็นใครก็อ่อนแอ
เรายังมองเห็นแววตาที่มีกำลังใจที่ดีมากๆของเธอค่ะ
และอีกหนึ่งกำลังใจที่ดีที่สุดของแม่อุ้มก็คือน้องดิส
นี่ ลูกสาววัยใสที่กำลังเติบโตขึ้นอย่างน่ารักสุดๆ
หลายภาพหลายความรู้สึกที่คุณอุ้มแชร์ผ่านไอจี
เรียกได้ว่าพร้อมเดินต่อไปข้างหน้า ในฐานะคุณแม่ของลูกสาว
และเราก็เชื่อมากๆค่ะ ว่าคุณอุ้มในเวอร์ชั่นนี้จะปังสุดๆไปเลย
แต่ใดๆทั้งสามคุณแม่ที่เราเล่าเรื่องราวของเขามาไม่มีคำว่าหยุดสวยจริงๆนะคะ
สวยวันสวยคืนทุกท่านเลยค่ะ
ยอดสุดยอดความสตรอง
จริงนะคะชีวิตก็ต้องเดินหน้าต่อไปเนาะ